คุณผู้ชมครับไฮโซปอกับโรเบิร์ตเขาจะบวชนะ
เขาไปประสานวัดดังเอาไว้วันที่สิบหกมีนาคมทางวัดถาม
นู่นไปถามตำรวจดิว่าให้บวชเปล่า ตำรวจตำรวจบอกว่า
อนุญาตนะไปถามวัดสิบวชได้ไหม ระเบียบของสงฆ์เป็นยังไง
แล้วจริงจริงบวชได้ไหมอ่านั่นน่ะสิครับคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยฮะ คือ ท่ามกลางข้อสงสัยนะครับ ใน ส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดปาก เปล่า ไม่มี ภาพอืม
นำไปสู่การสอบปากคำนะฮะคนบนเรือห้าคนเนี่ยนะครับ
แล้วก็จะมีการทำพิธีไว้อะไรนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม
ล่าสุดเนี่ยตานุพัฒน์หรือไฮโซปอลกับภัยบูลหรือโรเบิร์ตเนี่ยนะ
ที่อยู่บนเรือเนี่ยเขาเตรียมจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมวันที่สิบหกมีนาคม
ที่วัดท่าไม้ที่สมุทรสาครนะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่วัดท่าไม้ฮะที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ทันทีที่ทราบว่าทั้งสองคนจะขอบวชที่วัดแห่งนี้
ทีมข่าวนะครับตามหาพระอาจารย์อุเทนสิริสาโรนะครับ
เจ้าอาวาสวัดท่าไม้เพื่อสอบถามเรื่องราวของการจะขอบวชของคุณปอกับโรเบิร์ตนะฮะ
ท่านนิมนต์ไปแล้วก็มีกำหนดกลับในวันพรุ่งนี้ฮะ
เรื่องราวนี้ยอมรับว่า คุณปอเนี่ยนะ ได้มาหาพระอาจารย์อุเทน
เพื่อจะขอมาบวชกับพระอาจารย์อุเทนจริงนะครับ
โดยเดินทางไปหาที่วัดหลังจากเกิดเรื่องเลย
ส่วนรายละเอียดจะบวชได้หรือไม่นั้นเดี๋ยวพระอาจารย์อุเทน
ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาให้รายละเอียดครับ

เขานี่อยากจะบวชที่นี่ใช่ไหมหลวงพี่?

เอาจริงตอนนี้เขาเขามามาที่จะขอ
คุยกับพระอาจารย์เนี่ยคือหลังเกิดเกิดเรื่องแล้ว อ๋อ
หลังเกิดเรื่องแล้วเหรอ

พี่ก็เลยไม่ไม่ทราบในใน detail เขาเขา

พอพอหลังเกิดเรื่องเสร็จเขาก็อยากจะมาบวช
หลวงพี่อยู่ที่ฝาง ตอนนั้นน่ะ

ที่ไม่รู้ไม่มีดี ว่า เขาเป็นยังไง
มาคุยกันยังไงอะไรยังไง
ครับถ้าอยากถ้าอยากจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะ
ต้องต้องพระอาจารย์พระดนคุณเรื่องตัวคุณท่านดีกว่า
ทั้งนี้นะครับพระเลขาเนี่ยท่านก็บอกอีกว่า
คุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์อุเทนอยู่แล้วนะ
คุณแตงโมก็เป็นแล้วคุณแตงโมปกติเนี่ยจะมากับคุณเอสุภาชัย
แต่ตอนหลังก็ไม่ค่อยได้มานะครับ

ยอมเจริญนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๑
ท่านบอกว่าแม้ว่าคุณปอกับคุณโรเบิร์ตจะเป็นผู้ต้องหา
แต่เมื่อได้รับการประกันตัวแล้วไม่มีทีท่าว่าจะหลบหนี
ตำรวจก็ให้เป็นสิทธิของทั้งสองคนนะฮะถ้าจะบวช
แต่เรื่องระเบียบของสงฆ์เนี่ยก็ต้องไปถามพระนะฮะ